หนึ่งละกันแต่ว่าบ้านนี้ยังไม่มีลูกไม่เป็นไรค่ะพี่ซีกับพี่เอมมี่นั่นเอง
ไม่ใช่อะไรก่อนหน้านี้เขามีแววมาว่าอ๋อฉันอยากมีลูกแล้ว
อยู่กันมาเจ็ดปีฉันอยากมีลูกแล้วแต่ล่าสุดเนี่ย
ล่าสุดเลยนะเขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะขอพักเอาไว้ก่อน
เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันค่ะนี่ไม่ใช่อะไร
เอาภาพนี้ให้ขึ้นมาดูก่อน เขาดมอะไรกันนะ
ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหนัวกันแซ่บเวอร์นะ นัวเนีย
ถูกต้อง ปลาเขาสวีทกันค่ะ ภาษาแบบสามีภรรยา
ไม่มีพร่องจริงสำหรับบ้านนี้เดี๋ยวขอเล่าย้อนไปนิดนึงก่อนแล้วกันนะ
ตอนแต่งงานแรกคู่นี้ไม่คิดจะมีทายาทนะ
อยากใช้ชีวิตด้วยกันสองคนนี่แหละกระทั่งอยู่มาเจ็ดปี
พอเห็นเพื่อนมีลูกเอ้าพี่ซีก็อยากมีบ้าง
กลางปีที่แล้วค่ะคู่นี้เลยประกาศเอาล่ะ พร้อมแล้วจ้ะ
ดิฉันเตรียมเปิดอู่ดิฉันจะปั๊มทายาทแล้วจ้ะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเราก็ยังมีของล่าสุดมาอีกด้วยนะ

เอมมี่เล่าให้เราฟังว่าขอเบรกแล้วนะ
เหตุผลก็เพราะว่าสถานการณ์โควิดนั่นแหละ
คือตอนนี้มันน่าห่วงจริงแล้วคือส่วนตัวนิสัยคุณเอมมี่เนี่ยบอกเลยว่า
เป็นคนคิดเยอะขี้กังวลขี้น้อยก็เลยขอพักก่อนดีกว่า
เรียกว่าขอทบทวนก่อนว่าเออจะยังไงต่อดีเรื่องลูกนะจ๊ะ
ส่วนภาพเห็นนูนเนี่ยเก่งเก่ง

เฉยพอหลังกล้องก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น

แล้วพอมันแบบเข้ามาในยุคโควิด
อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเอออย่าพึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยด้วยสถานการณ์ที่แบบ เครียดตัวตัวมี่เครียดเออ
เราก็ค่อนข้างที่จะแบบขี้กังวล
ดีไหมถ้ามีลูกในสมัยนี้
จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแบบคิดเยอะ

พี่เอมบอกว่าเออฉันก็อยากมีเหมือนกัน
แต่ว่าตอนนี้ฉันก็ยังไม่พร้อม
แต่ว่าถ้ามาก็มาก็พร้อมเลี้ยงนะ

เหตุการณ์ตอนนี้ไม่รู้สี่รู้แปดดี